คนนี้ก็ปังไม่แพ้กันแต่บอกเลยว่าปังในเรื่องของการเต้นและการร้อง
ปล่อยเพลงปุ๊บล้านวิวปั๊บเออไม่ธรรมดาแต้วนัทพรนั่นเอง
คุณผู้ชมขาบอกเลยว่ายิ้มได้หน้าบานหายเหน็ดหายเหนื่อยกันไปเลย
หลังจากปล่อยผลงานเพลงครั้งแรกในชีวิตเบบี้บูปล่อยวันเดียวคุณค่ะ
ยอดวิวทะลุล้านอย่างที่เราบอกไปท่อนฮุกเขาร้องง่ายไง
เต้นก็ได้ติดหูติดตากันไปหมดเจ้าตัวบอกว่าแฮปปี้มาก
กระแสตอบรับปังจริงหายเหนื่อยแล้วล่ะ
แต้วบอกว่ากับการมารับบทบาทใหม่เป็นนักร้องนี่ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะคุณผู้ชม
แต่ด้วยความที่ว่าเธอชื่นชอบส่วนตัว
แล้วก็ได้รับการสนับสนุนจากต้นสังกัดด้วย
แล้วก็ยังได้ร่วมงานกับยอดฝีมือนะเธอบอกอย่างนี้เลย
กวินดูวานไงเออมีฟิเจอร์ริ่งกันในเพลงนะ
แล้วก็พี่วงลิปตาเนี่ยเป็นโปรดิวเซอร์ทำเพลงนี้ออกมาให้แบบ
เหมือนเป็นการถ่ายทอดตัวตนของแต้วได้แบบจริงเลยคุณ
แล้วพอถามว่าทุกครั้งที่ขยับตัวทำอะไรแต้วเอาจริง
เกิดเป็นแต้วเนี่ยมันเกิดมาพร้อมกับความดราม่า

จะเหลือเหรอคะคุณพี่ก็กลัวสิคะ
ไปฟังเสียงแต้วกันหน่อยค่ะ
มันต้องคิดนะคิดหน้าต่างเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ คิดอะค่ะก็ ก็นั่นแหละ อ่า
มันเป็นก็เป็นขั้นตอนที่คุยกันในช่วงทำเพลง

มันก็บทเรียนที่ผ่านมามันก็ควรจะต้องสอนอะไรเราเนาะ
เรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมจัดเต็มมากแม่

วันทุกวันหกเช้ายันหกเย็น
ตอนเห็น breakdown ก็แบบ ตายแน่อะไรเงี้ย
แล้วก็เปลี่ยนชุดเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนผมกันแบบ อ่า
เซตศูนย์ใหม่หมด ก็รู้สึกดีใจมากเลย
คือมันก็เป็นโปรเจกต์ใหม่
ๆ มันเหมือนมันแบบเหมือนปีเนี้ยมีการทดลองทำอะไรใหม่ๆหลายอย่าง
ใจมันก็แบบพองโตชุ่มชื้นหัวใจมันมากไปกว่า
ความดีของเพลงของท่าเต้นของนู่นของนี่อะไรเงี้ย
ซึ่งแบบมันส่งมาถึงตัวเราแบบว่า
ท่วมท้นมากเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อะไรที่ใจเขารักแล้วเขาทำได้ออกมาดีมากๆเลยนะคุณผู้ชมนะ นอกจากเรื่องดามงดราม่าอะไรว่ากันไปไม่ต้องสนใจมากนะคะ มีนี่กำลังใจดี
พี่เบิร์ดธงชัยฝากถึงน้องแต้วด้วยค่ะ ได้ร่วมงานกันพี่เบิร์ดจึงรู้ว่าแต้วเป็นคนที่มีความ
ตรงนั้นพี่เบิร์ตขอเอาใจช่วย เอาเอาใจไปเลยเอาใจไปเลยเอาเต็มแล้วอยากให้พี่เบิร์ตช่วยอะไรบอกมาเลยนะครับเดี๋ยวพี่เบิร์ตจัดการพี่เบิร์ตจะช่วยให้ขอให้
พี่ประสบความสำเร็จคุณแม่จะต้องมีความสุขคุณพ่อจะต้องมีความสุข
พี่สาวจะต้องมีความสุขพี่ชายคนนี้จะต้องมีความสุข โอ้โห ระดับ นักร้อง ซุปตาอย่างพี่เบิร์ดธงชัย ออกมาการันตีเองแล้วก็มาร่วมยินดีกับผลงานนี้ของน้องแต้วนะคะพวกเราก็ขอ ไปกด ไลค์กด subscribe ผลงานนี้ด้วยละกันนะคะสุดยอดมากเลยแหมวันนี้บอกเลยน้องปัด cover แต้วมาเป็นลุคนี้เลยนะเข้า เอ็ม วีได้ เลยนะ เออ น่ารัก สดใส อืมพี่เบิร์ด ค่ะ เป็นปลื้ม ค่ะ ใช่ เออเบบี้ บูได้อยู่นะ น้อง พี่เชอรี่ร้องเพลง ให้ปัดหน่อยค่ะพี่ เชอรี่ร้องเพลงถ้าฉัน
ไม่ไหวอย่าฝืนเพื่อนไปดูอีกรอบหนึ่ง